พี่นุ้ยสุจิราเนี่ยทำโรงเรียนก็ต้องมีเด็กใช่ไหม
ฝุ่นเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองที่มาส่งลูกมาโรงเรียนด้วยนะคะ
แต่อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอยากจะรู้เหลือเกินว่าค่าเทอมโรงเรียนของคุณนายนุ้ยนี่นะคะ
เห็นผู้บริหารบอกว่าค่าเทอมไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เนี่ยมันเท่าไหร่สามแสนเท่านั้นเองค่ะ
ส่วนเรื่องมลพิษทางอากาศตอนนี้คุณนุ้ยบอกว่าโดนเต็มเหมือนกันนะ
ต้องสั่งห้ามเด็กนักเรียนออกไปข้างนอกที่โล่งแจ้งเนาะแล้วก็ให้ใส่หน้ากากอนามัยด้วยค่ะ

ไม่แพง โรงเรียนอินเตอร์อะไรปีละสามแสนเองค่ะ
ที่สำคัญคือขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านมากเพราะว่าได้รับการตอบรับดี
แล้วก็ทุกคนเนี่ยคือวันเพิ่งเมื่อเร็วนี้เดินมาบอกว่าขอบคุณนะที่เนี่ย
เขาไม่คิดว่าแบบลูกเขาจะพัฒนาเร็วขนาดนี้
เปิดทงเปิดเทอมเราเปิดสถาบันการศึกษามันกระทบอะไรอย่างนี้ไหมคะ?
คือจริงเนี่ยโชคดีที่ที่ว่าจุดตั้งของเราเนี่ยค่ะ
คืออยู่ตรงปฐุมธานีนะคะแล้วก็อยู่ค่อนข้างอยู่ใกล้แม่น้ำ
ใช่แล้วก็แต่จริงแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจของนุ้ยเนี่ย
ในการที่จะใส่แมสให้ถูกต้อง
แล้วก็ที่สำคัญคือเราก็จะไม่ให้เด็กไปเล่นกลางแจ้ง

ซึ่งในแต่ละห้องเนี่ยเราจะมีเครื่องฟอกอากาศทุกห้องอยู่แล้ว

โรงเรียนตอนนี้สั่งปิดโรงเรียนกันไปด้วย
เพราะว่ามลภาวะมลพิษตอนนี้

ก็ต้องดูแลตัวเองกันไปก่อนแล้วกันค่ะ